เรื่องของเด็กเอ็นกันก่อนเด็กเอ็นสุดช้ำชอกโดนหลอก นะโดนทั้งหลอกโดนทั้งขู่โดนเบี้ยวเงินด้วยสุดท้ายแล้วปลัดก็ไม่ใช่ปลัดตัวจริง ปลัดต้องออกมาชี้แจงฮะคนที่เด็กเอ็นเอ่ยถึงเนี่ยเขาข้ามถิ่นมาจากพะเยามาหาความบันเทิงที่จังหวัดนครปฐมสุดท้ายแล้วก็ชื่ออะไรนะเอืมครับ มคินเมคินเอาชื่ออย่างเดียวแล้วกันตอนแรกที่น้องบอกเนี่ยแล้วเขาอ้างกับน้องว่าเป็น ปลัดอำเภอปลัดเทศบาลอะไรประมาณ เนี้ย โอ้โหก็ใหญ่โต เขาก็ ว่า โอ้ ดูดีนะดูดี ค่ะ
ขออนุญาตชี้แจงครับชี้แจงเป็นข้อๆนะข้อแรกไม่ใช่ปลัดอำเภอข้อ สองไม่ใช่ปลัดเทศบาลแต่เป็นหัวหน้าสำนักงานปลัดเทศบาลเป็นหัวหน้าสำนักงานเฉยๆนะฮะของอบตแห่งหนึ่งที่อำเภอจุนจังหวัดพะเยานี่เรื่องแรกแจงสองแล้วพี่มาทำไมอะพี่อยู่ไหนนะพะเยาอยู่จุนอืมเป็นแค่หัวหน้าสำนักงาน
อำเภอจุนจังหวัดพะเยามาทำไมที่จังหวัดนครปฐมมาหามะพร้าว อะไรนะมะพร้าวไม่มีกินเหรอพะเยามาหาพันธุ์กล้ามะพร้าว จะเอาไปปลูกใน พื้นที่แล้วมาเนี่ยก็มีเพื่อนมาด้วย โอ้ยแถวนั้นไม่มีเหรอมี อยากจะมาหาพันธุ์กล้าเอาอ๋ อ นึกว่ามาหาน้ำมะพร้าวดื่ม อ๋อ
สุดท้ายแล้วพอนัดมาห้าคนมันเริ่มจะค่ำแล้วพอเริ่ม ค่ำเคอร์ฟิวกลัวเคอร์ฟิวห่วงห่วงนะห่วงน้องเดี๋ยวจะติดปัญหาเคอร์ฟิวไปเจอรีสอร์ทดีกว่า ไม่ต้องออกมาเลยอยู่ที่นั่น เลย สบายใจ สบายใจคิดการไกล ค่ะ อา ค่ะเฮ้ย ใจดี อะใจดี
ระดับหัวหน้าสำนักงานคิดการไกลเรียบร้อยเลย
คุยกันแล้วจริงเนี่ยคิวเขาก็ต้องหมดสองทุ่ม
คิวทั้งหมดสองทุ่มแต่อยากให้น้องอยู่ถึงเช้า

อันนี้นี่คุณสุประโชครู้จากบทข่าวหรือว่าอันนี้รู้รู้ด้วยตัวเองมา

อ๋อ รู้จักเขาอธิบายรายละเอียดมา

แต่ถ้าไม่รู้ถามนัทพงศ์เดี๋ยวนัทพงศ์ก็อธิบายให้ผม

ชั่วโมงละสามร้อยนับยังไงตั้งแต่สามทุ่มถึงตีสี่

จริงต้องหลายชั่วโมงแต่พอมาทราบที่หลังคุณเวคินบอกนะ
ทราบทีหลังว่าน้องคนหนึ่งจากห้าคนกลับก่อนคนหนึ่ง
จะเหลืออยู่สี่คนและในสี่คนเนี่ยเขาไม่ยอมอยู่ยันเช้า
เขากลับก่อนตั้งแต่ตีหนึ่งบวกลบคูณหารเด็กแต่ละคนที่จะต้องได้รับเงินเพิ่มเนี่ย
ประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อย บาท คูณ สี่ เข้าไปก็ประมาณสัก หกพัน เศษ

ไม่ถึงหมื่นไม่ถึงหมื่นห้าที่น้องก็บอกไว้ไม่มีปัญหา

ถ้าเป็นห่วงน้องสามารถเปิดรีสอร์ทให้น้องอยู่ได้เนี่ย
ไม่ได้เป็นปัญหาตรงนั้นปัญหาคือไอ้ตอนอยู่นัดกันมาชงเหล้า
นัดกันมากินดื่มธรรมดาธรรมดา
ไปมาเนี่ยมีคนในกลุ่มที่บอกว่าเอาปืนไปขู่เขา
จะขอบังคับมีเพศสัมพันธ์ขอบังคับร่วมหลับนอนด้วย

ดังนั้นเนี่ยวงมันเลยแตกมาแตก
ตอนที่มีคนจะยกปืนมาขู่เนี่ยน้องเขาก็เลยอยู่ไม่ไหว
อยู่ไม่ไหวเลยกลับก่อนประมาณสักตีหนึ่งได้
พอกลับไปตีหนึ่งเรียบร้อยเลยงานเลยงอก
พอกลับไปตีหนึ่งไอ้เงินที่บอกกันไว้ก็ไม่ได้ไง
เงินที่นัดกันไว้ควรจะได้คนละพันหก หก สี่คนประมาณสักหกพัน
เขาก็ไม่ได้มาเลยกลายเป็นเรื่องร้อนแรง
มีการโพสต์ผ่านโลกโซเชียลมีเดีย
เรื่องนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบเป็นรายละเอียดไปอีกทีนะครับ

ระดับผู้ว่าจังหวัดผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา
ต้องมีการทำหนังสือชี้แจงอธิบดีกรมการปกครอง
เฉพาะที่หัวหน้าแค่หัวหน้าสำนักงานนะมันร้อนขนาดนั้น

ไม่ก็ตอนแรกน้องเขาอ้างว่าเป็นประหลัดอำเภอไง

น้องอ้างว่าพี่คนนั้นเขาเป็นประหลัดอำเภอ
พี่ก็พูดอย่างนี้หนูจะไปรู้เหรอหนูก็

แล้วก็เป็นหัวหน้าสำนักงานธรรมดา

ทางตำรวจก็ต้องดำเนินการต่อฮะ
แต่ที่มันร้อนไปยิ่งกว่านั้นคือเสื่อม

โอ้โห ลุงตู่ต้องจัดการมันทำความเสื่อม
เสื่อมเสียมาถึงแวดวงวงการประหลัดอำเภอทั่วประเทศ

โอ้เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบหก จังหวัดบวกหนึ่งเขตการปกครองกรุงเทพ
เพราะฉะนั้นคนที่เป็นระดับประหลัดเนี่ยเป็นร้อยคนนะฮะ

ขอให้ลุงตู่จัดการเอาผิดฐานทำให้เสื่อมเสีย

คุณมาฝืนล็อกดาวน์เองขอให้ดำเนินการ
ในที่สุดตอนนี้หนังสือเนี่ยกำลังจะไปถึงมือของลุงตู่แล้ว
ส่วนตำรวจเองก็จะมีการตรวจสอบว่าฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์ไหม
มั่วสุมฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินหรือเปล่า
มีการใช้ปืนเนี่ยข่มขู่ขอหลับนอนกับน้องผู้หญิงเนี่ย
จริงหรือไม่เป็นคดีอาญาทั้งหมด
หลายเรื่องเลยนะฮะนี่คือเรื่องสืบเนื่องมาจากเด็กเอ็น
ออกมาแฉว่ามีการเบี้ยวฆ่าตัวน้องเขาครับ